คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนนึงค่ะอายุสิบเก้า
เธอไปสมัครเป็นพนักงานห้างขายวัสดุก่อสร้างแห่งหนึ่งที่อุดรธานี
ปรากฏว่ามีหัวหน้างานค่ะมาตีสนิทกับเธอแล้วก็อ้างว่าเป็นคนประเมินนะ
ทดลองงานผ่านหรือไม่ผ่านจะได้บรรจุเข้าทำงานที่ห้างหรือเปล่า
พอมาตีสนิทแล้วก็ล่อลวงเธอไปล่วงละเมิดทางเพศจนถึงขั้นข่มขืนนะคะ
ทำแบบนี้หลายครั้งตั้งแต่เดือนมีนาคมเมษายนพฤษภาคมมิถุนายนทุกเดือนเลยนะคะ ครับ
เดือนละหน ตั้งแต่แบบล่อลวงเธอให้เข้าไปในรถ ให้เธอใช้มือสำเร็จความไคร่ให้
หลังจากนั้นยกระดับบังคับให้เธอใช้ปากสำเร็จความไคร้ให้ โอ้โห
ต่อมาข่มขืนเลยข่มขืนในรถ ล่าสุดพาไปข่มขืนที่รีสอร์ทเลยอย่างเงี้ย
ยกระดับ ยกระดับความเลว ใช่
ก่อเหตุหนักขึ้นเรื่อยหนักขึ้นเรื่อยจนหญิงสาวผู้เสียหายบอกว่าทนไม่ไหว
ต้องแจ้งความแล้วเธอก็ไม่รู้ว่ามีพนักงานสาวคนอื่นโดนเหมือนเธอด้วยหรือเปล่าไง
ก็เลยอยากจะให้เอาตัวหัวหน้างานคนนี้ไปดำเนินคดีนะคะ
นางสาวบีนามสมมุติอายุสิบเก้าค่ะผู้เสียหายไปกับคุณแม่นะคะ
คุณแม่อายุสี่สิบสามไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสพเมืองอุดรธานีเพิ่มเติม
เพราะว่าช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเธอไปแจ้งความเอาไว้นะคะ
ว่าถูกหัวหน้างานลวงไปข่มขืนสี่ครั้งแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
ขู่เธอด้วยว่าถ้าไม่ยอมครั้งต่อไปไม่ยอมเดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ออกมาประจาน
หญิงสาวผู้เสียหายบอกว่าตั้งแต่ต้นปีอะค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยเธอไป
สมัครงานที่ห้างขายวัสดุก่อสร้างแห่งหนึ่งอยู่ริมถนนมิตรภาพอุดรธานี
หนองคายที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีคือต้องทดลองงานห้าเดือนนะคะ
พอทดลองงานไปได้สามเดือนมีหัวหน้าแผนกเครื่องมือช่าง
เป็นผู้ชายอายุสามสิบเจ็ดมาตีสนิทแล้วก็มาพูดคุยเชิงชู้สาว
ทั้งทั้งที่รู้ว่าตัวเธอเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วเดือนมีนาคมค่ะ
หัวหน้าแผนกคนนี้มาคุยด้วยแล้วก็มาอ้างว่าเนี่ย
ตัวเองเนี่ยเป็นคนประเมินนะ ว่าเธอจะผ่านการทดลองงานหรือเปล่า
ถ้าจะให้ผ่านการทดลองงานแล้วได้บรรจุเข้าทำงานเนี่ยเดี๋ยวไปคุยกันในรถ
นี่โน้มน้าวเธอค่ะพาไปคุยในรถทีนี้ขับรถไปจอดที่สวนสาธารณะ
หนองแดห่างจากที่ทำงานไปตั้งสองกิโลอะค่ะ ครับ
แล้วบังคับให้เธอใช้มือสำเร็จความไคร้ให้อันนี้ครั้งแรกนะอืม
เดือนมีนาคม ครั้งที่สองเดือนถัดมาเอาอีก เมษายนค่ะ
ก็ไปข่มขู่เธอบอกว่าให้ขึ้นรถทีนี้ก็พาไปจอดที่เดิม
บังคับให้เธอใช้ปากสำเร็จความไคร่ให้เหมือนที่บอกยกระดับความเลวอะค่ะ
ครับครั้งที่สามเดือนต่อมาเดือนพฤษภาคม
ก็บังคับให้ขึ้นรถอีกไปจอดที่เดิมอีกแต่คราวนี้ข่มขืนเลย
โอ้โหข่มขืนในรถจนสำเร็จความไคร่พอกลับมาที่ทำงาน
เธอก็ถูกเพื่อนร่วมงานพูดจาเสียดสีก็เลยทำอะไรไม่ได้ต้องทนอย่างเดียว
เพราะไม่อยากตกงานล่าสุดเดือนมิถุนายนครั้งที่สี่นะคะ
ตัวคนก่อเหตุก็บังคับให้ขึ้นรถเหมือนเดิมอะค่ะอืม
คราวนี้เธอไม่ยอมแต่ไอ้คนก่อเหตุบอกว่าไม่ได้นะ
ไอ้ครั้งที่ผ่านผ่านมาถ่ายคลิปเอาไว้แล้ว อ่า
ถ้าครั้งนี้ไม่ไปคลิปที่เคยถ่ายเอาไว้เดี๋ยวจะเอาออกมาประจานครับ
แล้วเดี๋ยวให้นักเลงมารุมทำร้ายด้วยไม่งั้นจะฆ่าทิ้งด้วยขู่ขนาดนี้ค่ะ
โอ้โหนี่นี่มันสุดยอดมากนะ เธอบอกเธอกลัวมากนะ
ขึ้นรถไปด้วยทีนี้พาไปที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งแล้วก็ข่มขืน
ครั้งนี้เธอบอกว่าทนไม่ไหวแล้วค่ะกลับบ้านเล่าให้แม่ฟังอืม
แล้วก็บอกว่าเธอมีแฟนเป็นธอมนะคะกลัวแฟนจะรู้เรื่องแล้วก็รับไม่ได้
เลยตัดสินใจแจ้งความแล้วลาออกจากงานเลยค่ะไม่ทงไม่ทำมาแล้วที่เนี้ยครับ
แม่ก็เลยพาไปแจ้งความนะคะ แล้วแม่ของผู้เสียหายก็บอกว่า
พอไปแจ้งความแล้วเนี่ยผู้ก่อเหตุยังมาต่อว่าตัวลูกสาวแม่ที่เป็นผู้เสียหายอะค่ะ
บอกว่าไปแจ้งความทำไมเนี่ยเหตุการณ์เนี้ยพอคนเขารู้กันเนี่ย
ตัวคนก่อเหตุต้องทะเลาะกับภรรยารู้ไหมอ่า
มีลูกด้วยกันตั้งสี่คนกับภรรยาเนี่ยอ้าว ก็ไม่ควรจะทำตั้งแต่แรก
ก็ใช่ไง คือคดีนี้นะถ้าทางฝ่ายผู้หญิงเขา
นี่เขาถ่ายภาพสถานที่ต่างต่างที่เขาถูกพาไปเอาไว้เป็นหลักฐานอืม
ถ้ามาพูดมาบอกมาเล่าเนี่ยเอออันนี้อาจจะเออ
ต้องรอฟังก่อนว่าเขาจะว่ายังไง แต่นี่เธอบอกเธอยืนยันเธอมีหลักฐาน ค่ะ
นี่ไงเปิดให้ดูแบบนี้ค่ะทีนี้ค่ะพนักงานสอบสวน
สพเมืองอุดรธานีก็เลยนำตัวผู้เสียหายไปตรวจร่างกายนะคะ
ครับ แล้วก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็เก็บรวบรวมพยานหลักฐานเรียบร้อยแล้ว
นีตำรวจด้วย แต่คุณผู้หญิงที่เจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ต้องอย่าไปยอม
ใช่ค่ะ คือตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่ถ้าไปเจอเพื่อนร่วมงานเจอหัวหน้างานในที่ทำงานเข้ามาลักษณะที่มันมันเกินเลยแล้วมันไม่ใช่แล้ว
ซึ่งผู้หญิงผมว่าจะรู้โดยสัญชาติยานเนี่ย ใช่ ต้องบอกเลยอย่าไปกลัว ฟ้องคนหัวหน้างานถ้าหัวหน้างานยังเฉยเมยยัง ต้องฟ้องไปเรื่อยๆนะฮะ
แล้วผมเชื่อว่าสังคมเนี่ยจะช่วยจะเข้าข้าง ครับ ใช่ค่ะเพราะว่า เขาไม่เข็ดไม่หลาบอะค่ะ
อย่างที่บอกว่ายกระดับความเร็วขึ้นเรื่อยถ้าครั้งแรกยอมโหครั้งต่อไปมันหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น
ใช่ไม่ต้องไปกลัวถูกไล่ออกไม่มีงานทำนะฮะเดี๋ยวมีบริษัทดีเขารับทำงานแน่นอน
ไปเจอไอ้พวกนี้ต้องจัดการมันนะครับ